ใครที่ชอบทานสตอเบอรี่
แบบดิฉันเนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจ

เวลาเราจะทานสตอเบอรี่เราจะต้องขึ้นเหนือ

ให้เราได้กินกันเหมือนกันค่ะคุณ

ถูกต้องบินไปเนี่ยดิฉันมีปีกกว่านี้

โอ้โหสวยงามมากอยู่กลางหุบเขา

มันหนาวเย็นมาอย่างต่อเนื่องคุณค่ะ
ตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่มาก็เลยส่งผลดี
ต่อเกษตรกรที่ทำไร่สตอเบอรี่

ของที่นี่เขาเป็นพันธุ์พระราชทานแปดสิบด้วยนะคะ

มีสีแดงสีชมพู
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเยอะนะ
ช่วงปีใหม่วันเด็กอะไรแบบนี้

ชื่นชอบบรรยากาศของไร่ที่

ก็สามารถมองเห็นไร่สตอเบอรี่ได้อย่างกว้างขวางเลย

ชิมสตอเบอรี่แบบสดจากต้นได้อีกด้วย

ก็รู้สึกโอเคครับบรรยากาศดี
แล้วก็มันเป็นที่แรกครับ

ภาคเหนือครับพวกเชียงใหม่ อันนี้ขอนแก่นที่แรกเลยครับ
เลยก็อยากลองมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ดูว่า
มันได้กับบรรยากาศกับภาคเหนือไหมครับ

ใช่ครับก็โอเคครับ
มาครั้งแรกก็ประทับใจกันเลยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปสัมผัสไร่สตอเบอรี่ถิ่นอีสานแบบนี้
ก็ไปกันได้ที่ไร่สตอเบอรี่นัทพรกระนวลอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
สอบถามนะคะเพิ่มเติมได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง
หรือว่าเขาเปิดช่วงไหนบ้างยาวไปจนถึงช่วงไหนก็
ติดต่อไปกันได้เลยนะคะแนะนำว่า
รับรองได้ทานสตอเบอรี่สดจากไร่แบบฟินเลย
เอาล่ะในช่วงแบบนี้เนี่ยนะครับสตอเบอรี่ในหลายพื้นที่เขาก็เริ่มออกดอกออกผลกันแล้ว
เที่ยวเขาก็ไปเที่ยวกันไปซื้อหาสตอเบอรี่กันนะครับ